สิ่งที่คุณรู้ในทุกอาชีพมันแค่กระผีกเดียว

จริงๆแล้วขอออกตัวนิดนึงว่า

เพราะสำหรับดิฉันที่บอกว่าไม่ได้อยากเป็นเชฟ
เพราะว่าคำว่าเชฟเนี่ย
มันมีคำจำกัดความที่ใหญ่กว่านั้น
และความรับผิดชอบที่สูงกว่านั้น
คุณต้องรับผิดชอบแม้กระทั่ง
อาหารในหนึ่งจานเนี่ยที่คุณเสิร์ฟออกไปให้คนเขาเนี่ย
คุณรับผิดชอบเรื่องคน

ใครหั่นเนื้อ ที่จะเอามาเป็นอาหารจานนี้
แล้วหลังจากนั้นจานนี้คือต้นทุนเท่าไหร่
มีกำไรเท่าไหร่
ความสด ความสะอาดของอาหารจานนี้
มันก็คือแผนกที่คุณต้องดูแลทั้งนั้น
และคนที่ปรุงอาหารจานนี้ที่หน้าเตา
ก็คือลูกน้องของเชฟ

คุณลองเดินออกจากครัวไปสิ
คนแหวกเป็นทางเลยไม่มีใครอยู่ใกล้คุณหรอกเหม็น

ขยะเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
โดยเฉพาะขยะถ้าวันนี้มีพวกอาหารทะเล
คุณอยู่ในบ้านเกินสามชั่วโมงไม่ได้

ไม่ให้มีหนูมีแมลงสาบคุณต้องเก็บทุกอย่าง
ขยะเปียกห้ามข้ามคืนเด็ดขาด

ถ้าคุณมาเป็นคนกินอาหารของดิฉันเนี่ย

คุณต้องรับผิดชอบชีวิตคนเขาอีกเยอะ
เพราะฉะนั้นกว่าที่คุณจะผ่านขึ้นมาเป็นเชฟได้
ดิฉันบอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องง่าย
และเป็นคำที่คุณต้องภาคภูมิมัน
แต่ไม่ใช่คำที่ใครเอาไปเรียก ทั่วไปหมด
เด็กที่เพิ่งเรียนทำอาหารจบปั๊บ

ดิฉันมักจะไม่แทนตัวว่าเชฟ
หรือไม่ชอบให้ใครเรียกว่าเชฟ
ไม่ว่าคุณจะอยู่ในองค์กรไหน
ร้านอาหารหรือโรงแรมก็ตาม
ครัวคือหนึ่งบริษัทเ

คุณจะต้องรับผิดชอบทุกอย่าง
ไม่ว่า จะเป็น เรื่องของคน
ที่อยู่ในบังคับบัญชาของคุณ
คุณต้องดูแลแจกงานให้ถูกต้อง
ตามความถนัดของแต่ละคน
คุณต้องทุ่มเทมากกว่าเวลาทำงาน

คุณจะต้องควบเวลากี่กะคุณก็ต้องอยู่
เพื่อให้บริษัทของคุณเนี่ยเข้มแข็ง
ข้อแรกเลยคุณต้องมีฝีมือในการทำอาหารนะคะ ข้อ
รู้จักการจัดการในทุกๆเรื่อง ที่ดี
มีพัฒนาการของตัวเอง
ไม่ใช่ว่าคุณรู้แค่นี้ แล้วคุณจะใช้ความรู้ของคุณแค่นี้เนี่ยทำงานไปตลอดชีวิต
มันไม่ได้ คุณต้องพัฒนาว่ามันมีของใหม่อะไรอีกในโลกนี้ของใหม่เกิดขึ้นทุกวัน
ซึ่งทุกวันนี้ดิฉันยังต้องอ่านหนังสือยังต้องดูโน่นดูนี่
เดี๋ยวนี้มันมีเครื่องมืออย่างนี้ เดี๋ยวนี้มันมีวัตถุดิบอย่างนี้ มันยังมีอะไรในโลกนี้อีกเยอะมากที่คุณไม่รู้
สิ่งที่คุณรู้ในทุกอาชีพมันแค่กระผีกเดียว เรียนรู้ต่อไป ถ้าคุณใฝ่รู้นะ อะไรก็สอนคุณได้
เรารู้มาหมดแล้วอะ เราผ่านตรงนั้นมาหมดแล้วอะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยที่เห็นในรายการเนี่ยเดี๋ยวฉันจะบอกได้ไหมว่าใครจะเกิดปัญหาอะไร ที่บอกได้เพราะประสบการณ์มันบอกเรามาตลอดว่า เราเคยพังมาแล้วไง
ดิฉันหัดทำโรตีเองอะโอ้โหนับครั้งไม่ถ้วนแต่แป้งหมดเป็นสิบกิโล ตอนนั้นคือนวดแล้วในที่สุดก็ต้องใช้ ความรู้ของอาหารไทยของเบเกอรี่ ของขนมอะเอามารวมกันหมดเลย
ให้คนที่บ้านชิม ตอนร้อนๆมันก็ดีอยู่ จนคนที่บ้านทั้งหลายเนี่ยคนงานอะไรต่ออะไรเนี่ยเขาวิ่งหนีโรตีไปแล้ว
ดิฉันก็ลองโยนให้สี่ขากิน
มันยังไม่กินเลยอะ และในที่สุดพอออกมาก็คือเราต้องรวมความรู้ก็คือบอกประสบการณ์ แล้วแก้ไขปัญหา
แต่มีอีกข้อหนึ่ง ดิฉันทำแกงถ้วยเดียวเนี่ย ให้คนสามคนกิน คนหนึ่งบอกโอ้โหอร่อยจังเลย
แต่อีกคนนึงบอกโอ๊ยเค็ม เพราะคนนั้นชอบกินหวาน แต่อีกคนนึงบอกโอ๊ยหวานเพราะคนนั้นชอบเค็ม แกงถ้วยเดียวสามคนตอบมาไม่เหมือนกัน เราก็ต้อง
ดูว่ารสชาติของเราคืออะไร แต่ถ้าจานอาหารของคุณมีคนสักประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชอบ ใช้ได้ละ
สำหรับดิฉันเลยเหรอคะ ดิฉันไม่คิดอะไรมากเลย
แค่ดิฉันวางอาหารจานหนึ่งลงไปตรงหน้าคุณเนี่ย แล้วคุณใส่ปากเข้าไปแล้วคุณบอก อืม
มันอร่อยมาก นี่คือรางวัล ให้คนรับประทาน
เขารู้สึกว่า อาหารของเรามีคุณค่ามีความอร่อย
คุ้มค่าที่เขาจะรับประทานในมื้อนั้นและเขามีความสุขกับมัน
คนที่ต้องการประสบความสำเร็จในเส้นทางสายอาหารเนี่ยนะคะ ต้องบอกเลยว่าคุณต้องมีใจรักจริงๆ
แล้วคุณต้องอดทนกับทุกอย่างได้ เพราะกว่าที่คุณจะก้าวขึ้นไปถึงจุดสุดยอดที่คุณต้องการเนี่ย
คุณต้องผ่านอะไรมาเยอะแยะมาก ผ่านจากคนที่เขาเก่งกว่า
คุณต้องเก็บเรียนรู้จากเขาให้ได้เยอะที่สุด บางคนอาจจะไปเข้าโรงเรียนหรืออะไรมา
แต่บอกได้เลยว่าทฤษฎีมันก็ต้องประกอบด้วยประสบการณ์ นะคะ
คือทำไปแล้วเนี่ยเราจะเจอปัญหา ผ่านมันไปให้ได้
แล้วอย่าท้อสู้นะคือตั้งมั่นในความรักของมัน
แต่ถ้าคุณไม่เอาแล้วเนี่ยคุณต้องหันมามองตัวเองใหม่ด้วยว่า
คุณตั้งใจที่จะอยู่ตรงนี้จริงๆไหม
เชื่อไหมว่าถ้าคุณมีความพยายามมีความตั้งใจแล้วเนี่ยนะคะ
จริงๆมีความมุ่งมั่นในสายอาชีพของตัวเอง หมั่นหาความรู้เพิ่มเติม
รับรองคุณประสบความสำเร็จแน่นอน